หนุ่มเขียนป้ายคนนี้นะคะ
ใช้วิกฤตเรื่องของสภาพอากาศที่ร้อนให้เป็นโอกาส
ด้วยการผลิตแป้งสำหรับผลิตข้าวเกลียบว่าว
ขายเป็นการสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวค่ะ
คุณพูดแบบนี้อยากกินข้าวเกลียบว่าวเลยผมชอบ

คุณมาโนธหมื่นมโนนะคะอายุสี่สิบแปดบาท

ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชเร่งตากแผ่นแป้งข้าวเกรียบว่าวบนเสื่อ
แล้วก็เตรียมไว้แบบนี้บนตะแกรงภายในลานบ้านของตัวเอง

ก็ทำให้ทำให้ผลิตการขั้นตอนการผลิตแป้งข้าวเกลียบว่าวแห้งเร็ว
มีคุณภาพสูงเก็บรักษาได้นานด้วยนะคะ
ปกติคุณมาโน่ทำงานรับจ้างเขียนป้ายแล้วก็สกรีนเสื้อเป็นอาชีพหลักตามวิชาที่เรียนมา
ส่วนการผลิตแป้งข้าวเกลียบว่าวเป็นมรดกตกทอดตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษแล้ว
ทุกวันในตอนเช้านะคะคุณมาโน่จะเร่งผลิตแป้ง
แล้วก็ค่อยใช้เวลาช่วงบ่ายไปรับเขียนป้ายต่อ
ไม่ได้เว้นว่างเลยนะคะสำหรับคุณมาโนธนะคะ
ส่วนขั้นตอนการทำแป้งนะคะก็เริ่มต้นจากการนำข้าวเหนียว

แล้วก็นำไปผสมกับไข่งาน้ำตาลและส่วนผสมอื่นค่ะ
จากนั้นนำไปทำเป็นแผ่นบางแล้วก็ไปตาก
ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะแดดแรงด้วย
ส่งผลดีต่อการตากแผ่นแป้งวันเดียวแห้งได้แล้ว
ในแต่ละวันนะคะคุณมาโนชผลิตแผ่นแป้งข้าวเกรียบว่าวได้วันละสองร้อยแผ่น
ขายได้แผ่นละสี่บาทห้าสิบสตางค์ สองร้อยนะคะสองร้อยแผ่น ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะมีแม่ค้าไปรับซื้อถึงบ้านเลยก็นำ
และแม่ค้าก็จะนำแป้งไปปิ้งเตาไฟขายเองตามงานต่างๆ
อกจากนี้ก็มีคนประกอบอาชีพผลิตแป้งข้าวเกลียบว่าวน้อยลงด้วย
นะคะทำให้ความต้องการของลูกค้านั้นสูง
ช่วยให้มีรายได้เสริมครอบครัวอีกทางหนึ่ง
ย้ำว่าวันละสองร้อยแผ่นแผ่นละสี่บาทห้าสิบสตางค์
ครับปัจจุบันเนี่ยหาทานยากนะ
ถามตรงคนกรุงเทพได้เจอบ้างไหมนะครับ